เห็นคนไทยทุกร้อนนะคะคุณผู้ชมต้องบอกว่าดาราศิลปินไทยในบ้านเราเนี่ย
นิ่งดูดายนะคะอย่างพี่ปูพงศิษย์เองก็ออกมาแต่งเพลงค่ะ
แล้วก็นำเอารายได้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมมอบให้กับทางโรงพยาบาล
และหน่วยงานทุกหน่วยงานที่ต่อสู้กับโควิด สิบเก้า
ซึ่งถือว่าเป็นด่านหน้าในการเผชิญหน้ากับโรคร้ายนี้นะคะ
ซึ่งเพลงนี้ที่พี่ปูพงศิษย์แต่งก็คือใจถึงใจค่ะ
เป็นการให้กำลังใจคนไทยนะคะแล้วก็อย่างที่บอกก็คือนำรายได้สนับสนุนโรงพยาบาล
และหน่วยงานที่ทำหน้าที่สู้และป้องกันคนไทยจากโรคโควิดสิบเก้านั่นเอง
ล่าสุดพี่ปูได้เปิดไลฟ์สดในเฟซบุ๊กผ่านปูพงศิษย์ Official
พูดคุยกับแฟนเพลงแล้วก็ได้ขับร้องเพลง
ไม่ว่าจะเป็นเพลงสุดใจเสมอเพลงตลอดไปนะคะ
ซึ่งลิเดียเองก็ได้โพสต์ขอบคุณพี่ปูในไอจีส่วนตัวด้วย
และส่งท้ายไลฟ์นะคะพี่ปูยังได้อวยพรเนื่องในวันสงกราน
ว่าขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองทุกคน
และขอให้ทุกคนผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน
และบอกว่าหากมีโอกาสจะมาพบแฟนในไลฟ์อีกครั้งนะคะ
เชื่อว่าในช่วงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะได้เห็นศิลปินหลายคนนะคะ
ออกมาไลฟ์ผ่านทางโซเชียลมีเดียของตัวเองนะคะ
เพื่อสร้างความสุขให้กับแฟนในมุมที่ตัวเองถนัด
ก็คือการร้องเพลงส่งความสุขผ่านการร้องเพลงนั่นเองเนาะ
ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจจากศิลปินนั่นเองนะคะ